บลูที่เป็นกิ๊กกับคุณซันนะคะที่อวดวิวว่าคุณผู้ชมก็เมื่อวานนี้เดินทางไปปอทพร้อมกับทนายค่ะแต่ว่าที่เป็นที่ค้างคาใจคือน้องบลูให้สัมภาษณ์นี่แหละค่ะว่าที่โชว์ไลฟ์สดเนี่ย ไม่รู้นึกว่าเป็นศิลปะนึกว่า ทำได้ เท่านั้นแหละคุณคำว่าโชว์ศิลปะโอ้โหคนก็เข้ามาแบบเดี๋ยวนะไม่รู้ได้ยังไงถกเถียงกัน มาค่ะ โอ้ โห ค่ะเดี๋ยวนะมันมันมีคอมเมนต์ หนึ่งคุณผู้ช้ มขามีคอมเมนต์ หนึ่งเขาบอกว่าเรียนจบครูมาไม่ใช่เหรอแยกแยะไม่ ออกเหรออันไหนศิลปะอันไหนอนาจาร กมาย โอ ค่ะ อ๋อ อันนี้อันนี้คอมเมนต์ตามที่ว่ารู้ไหม
บอกว่าอวดฉลาดแซ่บจริงนะคะ

แต่ว่าก็คือเมื่อวานนี้น้องไปรับฟังแค่เป็นพยาน
ศิลปะอาณาจารย์เรียนครูมาทำไมโง่จัง

เมาส์มอยกันต่อกับข่าวบันเทิงข่าวนี้
เมื่อวานนี้บันเทิงบันเทิงออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์เนี่ย